ไปกันที่จังหวัดสระบุรีอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ
ไปเจอผู้หญิงคนนึงนะคะเสียชีวิตในห้องนอน
แล้วก็พบว่าปลายคางเนี่ยมีบาดแผลนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้เป็นแม่เนี่ยก็คาใจถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

ผู้เสียชีวิตคือนางสาวพัชรินเสือบัวนะคะ
อยู่ที่บ้านพักในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ
มีบาดแผลอยู่ที่ปลายคางนะคะ
ที่พบเสียชีวิตก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ในห้องเนี่ยไม่มีร่องรอยลื้อค้นแล้วก็พบซองยาอยู่บนที่นอน
แม่สามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าตนเองเนี่ยก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ลูกชายโทรมาบอกว่าให้หลานไปช่วยดูหน่อยนะคะ
เนื่องจากว่าภรรยาไม่ค่อยสบาย
ก็ตัวเองก็ไม่รู้นะคะว่าลูกสะพ้ายเป็นอะไรรู้

แล้วก็ที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้ตัวหนึ่งด้วยนะคะ
ส่วนลูกชายเนี่ยตอนเกิดเหตุไม่อยู่เพราะว่าไปขับรถบรรทุกปูนค่ะ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าเจอลูกครั้งล่าสุดเนี่ย
ลูกดูผอมลงแต่ลูกบอกว่าไม่ได้กินยาลดความอ้วนหรือว่าป่วยอะไรนะคะ
ตนเองติดใจการเสียชีวิตก็ตรงแผลที่คางนี่แหละ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าลูกล้มเองคางกระแทกหรือว่าใครทำ
หรือว่าจะถูกสุนัขที่เลี้ยงไว้กัดแทะหรือเปล่า
ก็อยากจะรอผลการชนะสูตรอย่าง ละเอียด ใช่ใช่หมาเขา
ถ้าหากว่าไม่ใช่การฆาตกรรมก็จะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปบ้านที่เกิดเหตุค่ะ

ทองดำก็คือสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าขอแก้ข่าวที่ญาติฝั่งภรรยาให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่ง
แล้วตั้งข้อสังเกตว่าตนเองเนี่ยทำร้ายภรรยาหรือเปล่า
ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เรื่องนี้ทำให้ตนเองและครอบครัวเสียหายนะคะ
เพราะว่าตนเองอยู่กินกับภรรยามาสามปี
เวลาจะไปทำงานเนี่ยก็พาภรรยาไปด้วย
แต่เมื่อวันอาทิตย์ภรรยาไม่สบาย
ก็เลยให้พักอยู่บ้านกับเจ้าบุญหลายสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้
ตีหนึ่งเนี่ยตัวเองไปทำงานภรรยาก็ยังนอนตามปกติ

โมงก็โทรให้ลูกชายไปเรียกภรรยา
ตอนนั้นถึงได้รู้ว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็พบว่าฟันปลอมหน้าหลุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่า

อันนี้กำลังรอผลการชนสูตรค่ะ
ซึ่งในทองดำบอกว่าภรรยาเคยบ่นว่าระบบในร่างกายไม่ค่อยดี

ส่วนแผลที่คลางเนี่ยตัวเองคิดว่า
บุญหลายอาจจะขวนหลังจากที่ภรรยาหมดสติไปค่ะ
ผมให้เขาอยู่บ้านแล้วเขามาเสียยังไงผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้อยู่ เพราะว่าก่อนจะไปก็คุยกันวันอาทิตย์เราก็คุยกันอยู่ ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามแม่ของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ไม่ติดใจอะไรแล้วค่ะเพราะว่า
เท่าที่ทราบในดำเองก็รักลูกสาวดี
แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างจบไม่อยากจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ แม่ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกลูกแม่ก็อยากให้มันจบจบเพราะว่าแม่ก็รู้นิสัยลูกเป็น

ปกติพี่ดำก็รักพี่นุ้ยดีใช่ไหมแม่
ใช่เขาก็ดีเขา จะคือเขามาที่นี่อะนะอืม
แม่ก็สังเกตดูว่าเออเขาก็ดีกับลูกเราอย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ไม่ได้ติดใจ ครับ

ให้มันจบไม่อยากให้มีปัญหาอะไร
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการชนสูตรนะคะเพื่อ
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ ใช่ครับ